คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายมาร้องเรียนผ่านเพจชื่อดังนะคะว่าคุณแม่ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอก
วิธีการเขาเป็นอย่างนี้ค่ะเขาโทรศัพท์มาแล้วเขาก็อ้างว่าเป็นธนาคาร
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะต้องเอ๊ะไว้ก่อนแหละเวลามีใครโทรมาอะไรแบบนี้นะ
แต่คนร้ายเนี่ยรู้ข้อมูลหมดเลยนะอ๋อเหรอ
รู้หมายเลขโทรศัพท์รู้ที่อยู่รู้วันเดือนปีเกิดรู้แม้กระทั่งว่าเปิดบัญชีธนาคารอะไรเอาไว้สาขาไหน

เขาก็เลยหลงเชื่อนึกว่าเป็นธนาคารโทรมาจริง

ใช่ค่ะเป็นผู้สูงอายุค่ะก็เลยให้ข้อมูลไปเพิ่มอีก
พอเขาถามอะไรทีนี้บอกหมดเลยเพราะนึกว่าเป็นธนาคารโทรมาจริง

หลังจากนั้นคนร้ายก็นำข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมมาเหล่านี้ค่ะ
ไปเปิดเป็นแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือในการโอนเงิน

แล้วก็หลอกโอนเงินที่เป็นเบี้ยผู้สูงอายุของผู้เสียหายรายนี้ค่ะ

ก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วเขารู้ข้อมูลได้ยังไง

เขาบอกว่าข้อมูลเหล่านี้รู้จากทางเทศบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
เขาจะมีการโพสต์ข้อมูลของผู้สูงอายุที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ

เอาไว้ในเว็บไซต์เพื่อที่จะได้เข้าไปตรวจสอบได้อย่างถูกต้องครบถ้วนไหมอะไรแบบนี้
มันเลยกลายเป็นเหมือนข้อมูลที่ใครก็เข้าไปดูได้นึกออกไหมคุณภาคภูมิ
คอร์เซนเตอร์แก๊งนี้ก็ฉวยจังหวะตรงนี้ล่ะมาหลอกค่ะ
เนี่ยพอรู้ว่าโดนหลอกแบบนี้นะก็เลยย้อนกลับไปว่าเอ๊ะจริงแล้วเนี่ย
มันอะไรยังไงกันแน่หมายเลขโทรศัพท์ที่โทรมามันเป็นอะไรยังไงนะคะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่คนนี้เป็นผู้เสียหายรายเดียวนะคุณภาคภูมิ ครับ
มีกลุ่มผู้สูงอายุอีกกว่า เจ็ดร้อย รายที่มีรายชื่อมีข้อมูลหลุดไปแล้วก็มีแก๊งมิจฉาชีพ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียหายนะคะ
เขาถูกหลอกโอนเงินไปเนี่ยเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบบาท
จากบัญชีธนาคารทหารไทยสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
แก๊งนี้โทรมาถามเรื่องเบี้ยอย่างชีพ
แล้วก็บอกข้อมูลถูกหมดเลยเหมือนที่ที่ฉันบอก

เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็รู้วันเดือนปีเกิดก็รู้

ก็เลยนำข้อมูลเหล่านี้ที่มาถามเพิ่มเติมทางโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
ไปเปิดแอปพลิเคชันแล้วก็เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ

หลังจากนั้นถอนเงินค่ะ
ทั้งเงินออมเงินจากเบี้ยยังชีพเนี่ย
ถอนออกไปจนหมดเลยนะคะ

ก็เลยโอเคยอมคุยต่อว่ามีอะไรอะไรอย่างนี้

เอ่อ
คุณแม่เนี่ยได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ใช่ไหม
อย่างนี้ที่ไหนอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็บอกว่าตอนจากนี้มันจะมี
โครงการที่ต่อเนื่องจากเบี้ยยังชีพเนี่ยนะ
เป็นโครงการค่าคลองชีพผู้สูงอายุ

จะมีรหัสยืนยันส่งไปที่หน้าจอมือถือนะคะ

จริงมันมาจากแบงค์จริงอะค่ะ

ซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่ามันหมายถึงอะไร

ทวนให้หนูฟังหน่อยว่าคุณป้าได้รับจริงยืนยันอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกเขาแล้วเขาก็เอาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ที่ใช้โอนเงินนะคะ
ทางทางแอปพลิเคชันซึ่งแม่ก็ไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันนี้นะแต่เขาไปเปิดเองแล้วก็
เขาก็ไปเปลี่ยนเบอร์มือถือเป็นอีกเบอร์หนึ่ง
แล้วเขาก็ทำการโอนเงินเรียบร้อยค่ะ
มันได้ข้อมูลไปหมดแล้วไงก็เปิดกับแบงค์ได้เลยนะครับ
ผู้เสียหายก็เอาหลักฐานไปแจ้งความไปแล้วนะครับ

เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบพบว่าหมายเลขที่โทรมาแล้วก็มาหลอกเนี่ย

เช็คสัญญาณไปปรากฏว่า

ส่วนหมายเลขมือถือที่คนร้ายเอาไปสมัครแอปพลิเคชัน

ส่วนบัญชีที่คนร้ายโอนเงินไปเป็นของบัญชีชื่อนายสุประโชคอเนกลาบ
ตอนนี้ก็แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ

เพื่อจะได้ดูแลแก้ไขกัน

ทางไลน์ของไทยรัฐทีวีนะฮะ
เคยเจอโทรมาหรือว่าถูกหลอกไปแล้วก็

ขณะที่นายประสิทธิพงศ์ดีวาจิน
รองนายกเทศมนตรีนนทบุรี

เผยแพร่ตามคำสั่งของ

ก็เพื่อความสะดวกสบายของผู้สูงอายุ

จะเอาข้อมูลไปใช้หลอกผู้สูงอายุ
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดปัญหา
ซึ่งขณะนี้ได้สั่งปิดเว็บไซต์ไปแล้ว
เคยที่ได้ทราบไงฮะว่าข้อมูล
สั่ง ขององค์กรปกครองท้อง
ถิ่นทั่วไปที่ให้ประกาศ
เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้นะครับเพราะช่วงปีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
เป็นช่วงที่ ข้อมูลของผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องได้รับการเผยแพร่
เพื่อสิทธิของผู้สูงอายุท่านนั้นเอง อืมแต่คนร้ายก็อาศัยข้อมูลตรงนี้ไง ครับ
หลอกลวงผู้สูงอายุเนี่ยค่ะแล้วก็เทศบาลนี้เนี่ยก็มีผู้สูงอายุ
คนที่ได้รับเบี้ยอย่างชีพหมายความว่าก็จะมีข้อมูลของผู้สูงอายุ สามหมื่นห้าพัน คนอยู่หน้าเว็บ
เฉพาะที่นี่นะ เฉพาะที่เนี่ยค่ะเทศบาลนนท์เนี่ยค่ะที่ท่านท่านบอกไว้เนี่ย
ก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีชื่อนามสกุลแต่พอคนรู้เลขบัตรประจำตัวประชาชนเราก็แอบหลงเชื่อแล้วนะ ใช่

โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายโทรมาข้อมูลโอ้โหบอกตรงหมดเลย
มันก็เอาไปก่อเหตุไปหลอกเอาเงินหมดเลย
ต้องระวังนะคะใครโดนแบบนี้ก็ส่งข้อความมาเล่ากันนะคะ
จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันหน่อยนะคะ